เดี๋ยวพี่แจ๊กกะรีนพาคุณผู้ชมไปดูงานบวชนะคะของพระ
อย่างที่เห็นบรรยากาศร้อนมากจริงค่ะ

ไปชมสกู๊ปพิเศษจากพี่แจ๊กกะรีนนี่แหละค่ะ

นี่นะคะเตรียมที่จะถือ

เราจะไปแห่นาคกันนะคะนาคยูโร
พร้อมกับคุณเข้มหัสวีแอนเดอร์แก๊ง
พร้อมไหมคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ

ที่คราวนี้ได้ร่วมพิธีอุปสมบทหมู่
ที่วัดป่าบ้านวงจังหวัดอุดรธานี

คึกคืนคึกคักสู้แดดเป็นที่สุดค่ะ

นาคยูโรก็ขึ้นรถแห่พร้อมกับนาคอีกสิบสองรูป
โดยมีพ่อแม่ยูโรนะคะเดินนำหน้า

พร้อมด้วยศิลปินดารามารำหน้าขบวนแห่มากมายเลยล่ะค่ะ
แล้วที่เห็นดาราสาวจักรจันทร์กับน้องเดียน่ารำฟ้อนรำไหว้อยู่หน้าขบวน

เพราะว่าสามีคุณจักรจันทร์คุณเคค่ะ
มาเข้าพิธีอุปสมบทหมู่ครั้งนี้ด้วย
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะคะ

นาคยูโรก็ทำการโปรยทานให้กับญาติโยม
แล้วดูเอาสิคะว่าใครโกยเงินโปรยทานได้เยอะที่สุด
เฉลยก็คือดาราสาวที่สานั่นเอง
ตัวเล็กแต่ว่าโอ้ยโกยเพียบเลยล่ะค่ะ
ส่วนสองเพื่อนสนิทเข้มหัสวีกับเบนสันติราช
ตอนแรกตั้งท่าว่าจะรำหน้านาคแต่แต่แต่แต่แดด
แต่ที่วัดป่าบ้านบงเนี่ยเขาแห่รอบเดียว
ก็แอบงงเล็กน้อยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เข้มริบกุลีกูจอนะคะมาถือบาทเดินตามนาคยูโร
ก่อนส่งหน้าเข้าพิธีอุปสมบทหมู่ค่ะ
แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่ผมกะว่าจะนึกว่าสามรอบ เขารอบเดียว

สวยจังวันนี้ พี่เข้มอยู่รอตักบาตรนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับพรุ่งนี้ผมจะ เดินตามหลังบาท
เขาเรียกว่าบินทบาทของของพระอยู่

คือวันนี้โชคดีมากบวชทั้งหมดเป็นเลขแบบ
Lucky Number สิบสาม ท่านด้วยกัน สิบสาม รูปด้วยกัน
คุณเข้มเขาแอบให้เลขเด็ดมาด้วยนะคะ

ก็ตั้งใจบินด่วนมาร่วมพิธีด้วยค่ะ

ออกจากถ้ำเพื่อมางานบวชลูกชาย
เพราะว่าหวังจะเกาะชายผ้าเหลืองด้วยล่ะค่ะ

แต่ว่าก็พระท่านบวชก็อยากมาร่วมบุญ
เพราะจริงต้องบอกว่าเขาบอกท่านบอกไว้นานมาก
อนุโมทนาบุญแล้วก็ให้ทำแบบทุกอย่างที่ตั้งใจไว้
ขอเกาะชายผ้าเหลืองไม่ด้วย ไม่มีลูกชาย
ก็ต้องอาศัยเกาะตามเด็กพวกนี้แหละค่ะ
โดยถึงแม้งานบวชพระยูโรจะจัดไกลถึงจังหวัดอุดรธานี
แต่แฟนคลับก็พร้อมใจพร้อมเพลียงมาร่วมบุญ
ด้วยการใส่เสื้อทีมสกรีนโลโก้ยูโรชัดแจ๋วแววเลยล่ะค่ะ
และเนื่องจากการบวชครั้งนี้นะคะเป็นการอุปสมบทหมู่ค่ะ
พระยูโรหรือว่าพระธีรธรรมโมนะคะเป็นพระรูปสุดท้าย

แต่แฟนคลับและเพื่อนดารานะคะรวมไปถึงพี่แจ๊กรีน
ก็ไม่ล่าถอยค่ะรอจนพบค่ำค่ะ

เอาละค่ะแฟนๆบันเทิงไทยรัฐใครดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับงานบวชพระยูโรด้วยนะคะสาธุ

ขอให้พระยุโรได้ไปศึกษาธรรมะประมาณ ยี่สิบ วันค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเล่นละครโชว์ผลงาน
ให้แฟนได้หายคิดถึงแน่นอนค่ะ
แต่แต่แต่แต่แต่นี่นะคะ มาลำที่นี่กันต่อ
แล้วไม่ต้องสงสัยย่ามชมพูพระท่านชอบสีชมพูนะคะ
แล้วก็อย่างที่คุณเข้มบอกไปนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเลยตีห้าตื่นมานะคะ
แล้วเนี่ยค่ะเป็นภาพเด็กวัดนะคะ
แล้วเขาก็ลงแคปชั่นด้วยนะคะว่าเป็นเด็กวัดเนาะเออนี่คือ

โยและนี่คือเสียงเด็กวัด
แล้วคือเข้มตั้งใจมากจริงมีงานติดต่อมานะคะ
แต่อุตส่าห์เนี่ยค่ะนั่งขับลงขับรถนะคะ

รวมไปถึงน้องธิสาแล้วก็เอาบุญมาให้ทุกท่านนะคะ
รวมไปถึงนี่ โปรยทานขนมตาลมาฝาก โปรยทานเหรอ สาธุค่ะ อันนี้เป็นตะโก้แน่เลยอะ
ตะโก้กะทิใช่ไหมเนี่ย ค่ะอันนี้จากงานบวชเมื่อวานเลย
โอ้น่ารักมากเลยน่ารักขนมตาลน่ารัก ใช่อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
ก็พระบวชทั้งหมด สิบสาม รูปนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ตุ๋ย ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ
ปีนะคะ ห้าสิบ ปีบวชมาแล้ว สามสิบ ปี เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งหลายวันเอามาให้อันเดียวเองเหรอ โอ้เด้อ
เดี๋ยวมีไว้เป็นขวัญถุง